มาดูกันต่อนะคะกับตลกคนดังค่ะอารงจตุรงค์นั่นเองค่ะ
หลังปลดล็อกเฟสสามนะคะก็กลับมาเปิดให้บริการเรียบร้อยนะคะสำหรับร้านอาหารของเขาค่ะ
ทำให้ตอนนี้นะคะเริ่มกลับมามีรายได้จากร้านอาหารอีกครั้งค่ะ
แถมลุงลงบอกนะคะว่าโอ้โหเปิดวันแรกเนี่ยขายดิบขายดีไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
แต่ที่ทำให้ลุงรงหายใจไม่ออกคือตอนนี้เลยคุณผู้ชม
กับภาพนี้เลยบาดตาบาดใจมากค่ะหนุ่มนิกกี้ณชัดค่ะ
ส่งภาพหอมแก้มใบเฟิร์นลูกสาวสุดห่วงมาเย้ยถึงในไลน์ส่วนตัว

มีเฟสชิลไงคุณผู้ชมนะคะงานนี้ลุงลงแบบว่านะคะ
ฉุนจัดตอบเม้นต์ทันทีแบบลุงตีนไวนะเออนะคะอย่าให้เจอเลยค่ะ
เมื่อนักข่าวไปเจอพี่ลงนะคะก็ต้องถามหน่อยค่ะว่า
ลุงลงตกลงได้โกรธจริงไหมคะเนี่ย
เขาเจอเขาถามว่ามึงทำเพื่ออะไร
ประโยชน์ประโยชน์อะไรที่ที่ทำ
คือมึงจะให้ใครดูมันหอมถ้าไม่มีเฟสชิลก็เป็นไงอะ

กูเอามึงตายแน่ไอ้นิกกี้กูเอามึงตายแน่ไอ้นิกกี้
โมโหจริงสิโมโหจริงสิ

ถ้าไอ้เฟิร์นเลือกไอ้นิกกี้
ไม่เอาครับเอาไอ้แจ๊คแฟนฉันครับ
ไอ้แจ๊คแฟนฉันน่ะมันโง่ลูกคุมมันอยู่
ชัดเจนนะคะว่าถ้าคบนิกกี้เอาแจ๊คแฟนฉันดีกว่าค่ะ
ทีนี้นักข่าวเลยถามพี่จตุรงค์ต่ออีกนิดนะคะว่า
สมมุติว่าใบเฟิร์นเนี่ยกลับไปเปิดใจให้เจโม่
หนุ่มคนเก่าที่เคยมีข่าวว่าหล่อคงหล่อครบครบซ้อนนี่แหละคุณผู้ชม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
เดี๋ยวก็คนเป็นแฟนก็คือไม่เอาดีกว่าอย่าไปยุ่งเขา